ผมผมมองอย่างนี้ครับว่ามาตราหนึ่ง
คือไทยสร้างไทยต้องรู้อยู่แล้วว่านโยบายหลักของเขาคือตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
คืออย่างนี้ครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตรากฎหมายมาตราเดียวนะ

แต่ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยจำนวนคนที่มารวมกันเนี่ยได้สามร้อยกว่า
ที่เรากลับมาใหม่ว่ามาตรานี้ ถามว่าณเวลานี้จะต้องเดินหน้า
จะต้องสำเร็จจะต้องแก้ไขหรือจะต้องอะไรหรือเปล่าเนี่ย

ทั้งสภามีอยู่ห้าร้อยคนห้าร้อยคนเนี่ยขณะนี้ตรงนี้ฝั่งฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาล
มีประมาณสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าเนี่ยประกอบด้วยพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคน
ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคนของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ยืนยันเจตนารมณ์อันนี้
แต่ผมก็ไม่ทราบว่าทุกคนจะโหวตเหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิทธิ์ของของพรรคก้าวไกลแต่ว่าจำนวนเนี่ยก็คือคือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบที่ที่มองว่าจะแก้ไข
แล้วก็ในส่วนของภาคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้บอกว่าแก้ไข
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันในสภาซึ่งสามารถจะพูดคุยกันได้
แล้วก็ไปดูเพราะการแก้ไขมีตั้งหลายอย่าง อย่างที่คุณวิโรจน์บอก
แล้วผมเสริมเข้าไปอีกว่าคุณหมอวรงค์ก็แก้ไขนะแต่จะแก้ไขให้เข้มงวดมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากถ้าเกิดบอกว่าแก้หรือไม่แก้

แต่พอแก้แล้วจะแก้อย่างไรเนี่ยมันต้องไปพูดกันในในสภา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
และพรรคก้าวไกลพรรคเดียวเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วเราไม่เลือกคุณเพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวคุณจะมาทำอะไรกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
มันไม่ใช่นะครับเขาทำไม่ได้นายกรัฐมนตรีไม่ได้เกี่ยวกับสภา
จริงๆมันมีกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นของประชา

แต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลชุดนี้ที่คนบอกว่าโอ๊ย
ที่เขาจะทำที่จะผลักดันเนี่ยมันมีอีกเป็นร้อยเป็นพัน
หลายนโยบายเฉพาะนโยบายของก้าวไกลก็สามร้อยละ

ถ้าใครที่ตกลงตรงนี้ก็ร่วมรัฐบาลกับเขาได้
ซึ่งทุกคนก็บอกโอเคอันนี้อันนี้โอเคยังยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ย
คนคนอาจจะ เดี๋ยวขออนุญาตสื่อที่ผมเอาด้วย

บอกจะมีเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารแก้รัฐธรรมนูล
เลือกตั้งผู้ว่าสมรสเท่าเทียมขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
นิรโทษกรรมคดีทางการเมืองเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

ครับ น่าจะมี จริงๆมันน่าจะมีรายละเอียดมากกว่า นี้

เพียงแต่ว่าคุณหมอชนละนานบอกยังตกลงกัน

แล้วก็อย่างที่พี่ปุ่นว่ามันเป็นกระบวนการของสภาผู้แทนราษฎรด้วย หนึ่งหนึ่ง
ถ้าถามผมนะไม่ไม่ควรจะบรรจุในนี้
เพราะว่าเราไม่ได้ทำกฎหมายทั้งหมดถูกไหมครับ
พรรคก้าวไกลก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอกฎหมายอีก

ไม่ได้เฉพาะมาตราเดียวของกฎหมายอาญา

ในแปดอันเนี้ย ที่ที่เขาเสนอกัน ครับ

แล้วก็ถามว่าไปผิดอะไรกับประชาชนหรือไปผิดคำพูดหรือเปล่า

มีเสียงพักอื่นสนับสนุนจนถึงสองร้อยห้าสิบหรือเปล่าถึงเกินครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ซึ่งทางพรรคฝ่ายค้านถ้าปัจจุบันนี้นะครับ
คนที่ไม่ได้อยู่ในแกนนำในวันนี้เนี่ยในในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

มีทั้งแก้ไขให้เข้มงวดขึ้นหรือน้อยลง
หรือบางอันอาจจะแยกในส่วนของรายละเอียดในมาตราก็ได้
และในเรื่องของการอาฆาตมาตร้าย
ถ้าเกิดบอกก้าวไกลว่าอาฆาตมาตร้ายเนี่ยสิบห้าปีอาจจะน้อยไป
ผมว่าก็อาจจะคุยกันได้เพราะการอาฆาตมาตร้ายมันต่อเนื่องไปถึงหลายอย่างมาก
ไอ้ทั้งหมดตรงเนี้ยก้าวไกลจะไปคุยกับสวยังไงฮะไป
หมายถึงว่าจะไปหาจะไปนัดพูดคุยไปเดินสาย
ผมว่าผมว่ากับกับ ไปรถแมพหรือว่ารอวันวันในสภาเปิดโหวตทีเดียวค่อยอธิบายกัน ผมว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าเราคงเข้าใจกัน
เพราะมันมีกลไกในการเสนอกฎหมายที่มัน หลากหลาย ครับ
ผมคิดว่าก็ผมเชื่อว่าเรามีความเข้าใจอันดีกันอยู่แล้ว
แล้วกับสวจะไปคุยตอนจะไปคุยตอนไหน
คืออย่างนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสวสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ย
แต่ละท่านก็มีเอกสิทธิ์ของแต่ละท่านถูกไหม ครับ
คราวนี้มันไม่มีพรรคการเมืองเนาะสวไม่มีพรรคการเมือง
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปไล่เลียงคุยทีละคน

ก็ในกระบวนการที่พอที่จะพูดคุยกัน
แล้วก็ถกถามหารือกันผมว่าคงมี
แต่กรณีที่เราจะต้อง ไปเคาะประตูบ้านสองร้อยห้าสิบหลัง

ผมว่าผมว่าปัญหาคือจะเกิดขึ้นคือประชาชนก็อยากจะถามว่า

สวคนที่หนึ่งกับสวคนที่สองร้อยห้าสิบ
คุณเนื้อหาสาระพูดคุยตรงกันหรือเปล่า
ดังนั้นสิ่งที่ก้าวไกลพยายามที่จะสื่อสารคือ
เราก็แสดงเจตนารมณ์ที่ดี

ที่ให้สวก็ได้ดู
ประชาชนก็ได้ดูคือเปิดเผยโปร่งใสจริงใจเลย
แล้วก็เคารพในดุลยพินิษฐ์ของสวแต่ละท่าน
แล้วถ้าเกิดสวท่านไหนเนี่ยที่สงสัย

เราก็ยินดีเข้าไปอธิบายเพราะว่า
การเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ

กดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ